ตอนนี้มันมีในโลกออนไลน์ก็มีเรื่องร้อนอีกเรื่องหนึ่ง
คดีกำนันนกเนี่ยค่ะเพราะว่ากำนันนกตอนนี้อยู่ในเรือนจำใช่ไหมคะ
แต่มีคนตั้งข้อสังเกตค่ะว่ากำนันนกก่อนที่จะเข้ามอบตัว
คือคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุกับคนที่อยู่ในเรือนจำตอนมอบตัวเนี่ยคนเดียวกันหรือเปล่า
ในโลกออนไลน์ถกกันเป็นประเด็นร้อนเลยคุณกาย

ใช่เนี่ยค่ะบางคนเนี่ยขึ้นมาบอกไม่ตรงปก คนหนึ่งที่ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้ก็คือคุณเต้มงคลกิจนะคะ
อดีตสสบัญชีรายชื่อของพรรคไทยศรีวิไลเนี่ยนะคะ
บอกว่าเตรียมจะยื่นหนังสือถึงกระทรวงยุติธรรมแล้ว
ให้ตรวจสอบกำนันนกในเรือนจำว่าตัวจริงหรือเปล่า ครับ
คือวันนี้ทางทางกรมราชธรรมเนี่ยต้องออกมาตอบตอบเรื่องนี้เลยนะคะ
คุณเต้บอกว่าคือเขาก็สังเกตลักษณะรูปร่างหน้าตาเปรียบเทียบ
ก่อนเข้าเรือนจำกับตอนเข้าเรือนจำไปแล้วนะคะ
ว่าต่างกันเยอะพอสมควรพอที่จะประมวลออกมาได้เจ็ดจุดด้วยกัน
เจ็ดจุดนะคุณกายเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่ไหนบ้าง
เริ่มจากหน้าผาก เราสังเกตหน้าผากนะคะ โอ้ฮะยังไงฮะ
เขาบอกก่อนจะเป็นผู้ต้องหาคือมีหนวดเคราใช่ไหม
ก่อนจะเป็นผู้ต้องหาไม่มีรอยย่น
แต่ตอนเป็นผู้ต้องหามีรอยย่นอันนี้จุดหนึ่ง
อาจจะเครียดหรือเปล่าใช่ไหม คนเนี่ยเห็นไหม
เนี่ย มันมันรอยย่นเดียวกันหรือเปล่า อืมแต่

ก่อนจะเป็นผู้ต้องหามีลักยิ้มสองข้าง
แต่ตอนเป็นผู้ต้องหาแล้วมีข้างเดียว

ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้โกนหนวดโกนเครานะฮะ อ่าเนี่ยค่ะ
อีกจุดหนึ่งคือความหนาและสีของริมฝีปาก

เขาบอกก่อนหน้านี้เนี่ยริมฝีปากหนากว่าและออกสีชมพู
แต่ตอนเป็นผู้ต้องหาแล้วริมฝีปากจะหนาและซีด

คือโทษนะถ่ายแบบกลางแจ้งแบบ outdoor กับ indoor อะไรอย่างนี้
ก็นะคะคนก็ยังถกอยู่ในประเด็นนี้
อีกอย่างหนึ่งก็คือขนาดของใบหน้า

แต่พอเป็นผู้ต้องหาดูเหมือนหน้าเล็กลง

แล้วอันนี้ดิฉันก็โอ้โหสุดยอดมากเลย ยังไง
รอยหยักตรงใบหูมันไม่เหมือนกันเลย

แล้วแต่ดุลพินิษฐ์เลยแต่ว่าต้องยอมรับว่าเรื่องนี้มีการถกกันอยู่เยอะจริง

หางตาเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้หางตามีรอยย่น
แต่พอเป็นผู้ต้องหาแล้วไม่มีรอยย่นค่ะ
นะคะรวมถึงเรื่องหนวดเคราด้วย
อันนี้ค่อนข้างชัดเจนก็คือก่อนหน้านี้เขาก็มีหนวดเคราว
แต่พอเป็นผู้ต้องหาหน้าเกลี้ยงไม่มีเขาโครงเดิมเลย
แต่มันห่างกันแค่วันเดียวนะ ใช่ไหมคะ ครับ
คุณเต้บอกว่าถ้าลองสังเกตดูดีน่าจะมองออกว่าเป็นคนละคนหรือเปล่านะคะ
วิธีการเช็คที่ดีที่สุดคุณเต้บอกว่าไม่ต้องเอาตัวกำนันนกไปตรวจสอบลายนิ้วมือ
ซึ่งสำหรับประเด็นที่มีการถกกันอย่างร้อนแรงเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมล่าสุดทางกรมราชธรรมก็ชี้แจงแล้วนะคะ
โดยคุณอายุสินทบพันธ์อธิบดีกรมราชธรรมบอกว่า
ทางกรมเนี่ยก็ได้รับการยืนยันจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้ว
นี่เป็นกำนันนกตัวจริงเสียงจริง
โดยเรือนจำพิเศษกรุงเทพบอกว่า เก้า กันยายนเนี่ยที่กองปราบ
นำตัวกำนันนกฝากขังที่สารอาญารัชดาเนี่ย
หลังจากนั้นเขาก็ตรวจสอบข้อมูลบุคคล
ด้วยการตรวจลายนิ้วมือตำหนิรูปภัณฑ์

เรือนจำพิเศษยืนยันว่าได้ตรวจสอบ
หมายขังระหว่างสอบสวนใบส่งตัว
และรับรองลายพิมพ์นิ้วมือของสารอาญา

คือกำนันนกตัวจริงเสียงจริงแน่นอน

แต่คุณเต้บอกนิ้วมือไม่พอต้องดีเอนเอเลย

ต่อเจ้าหน้าที่รัฐนะหลังจากที่มีข่าวแบบนี้

ก็เห็นใจเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันเนอะ
เยอะเหลือเกินในส่วนที่จะไปจัดการเรื่องคดีก็ส่วนหนึ่ง

คือเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็เข้าถึงข้อมูลกันหมดไง
ใช่ไหมคะทุกคนก็มีการตรวจสอบในมุมมองของตัวเอง
ที่แตกต่างกันแล้วตำรวจเองก็ต้องตอบทุกคำถามนะคะ
คือหลังจากโดนจับแล้วหลังจากมามอบตัวแล้วถูกไหม นะครับใช่